ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการขอพรอะไรเป็นที่พิเศษหรอกครับนะเพียงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะมีความสบายใจเท่านั้นนะเพราะสิ่งที่พิเศษที่สุดในปีนี้ก็คือมีผู้ใจดีเนี่ยมาสร้างบ้าน

อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มันประเสริฐที่สุดแล้ว

และขอให้ได้รับบุญกุศลกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ

ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กันกับลุงพลหรอกนะคะนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีคำอวยพรพิเศษอะไรให้
นอกไปจากขอให้ลุงพลเป็นลุงพลคนเดิมของป้าแตน เป็นสามีคนเดิมแหละนะ
และเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแบบนี้ต่อไป
แตนสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างลุงพลแล้วก็จะสู้ไปพร้อมกันนะครับ
ขณะเดียวกันก็เหมือนเดิมนะฮะก็มีแฟนคลับนะฮะเดินทางมาหาลุงพลที่บ้าน
แต่ต้องผิดหวังเพราะว่าลุงพลไม่อยู่บ้านสิครับเพราะว่าทำบุญเสร็จตอนเช้า
ลุงพลกับป้าแตนก็ไม่ได้กลับบ้านแต่เดินทางออกนอกพื้นที่ไป
แล้วก็มาทราบว่าผู้ที่มีอุปถัมภ์ต่อเติมบ้านใหม่ให้กับลุงพลเนี่ย
มีการเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลุงพลด้วยนะที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ส่วนที่บ้านน้องชมพู่ครับคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้นะฮะจะมีการทำบุญครบหนึ่งร้อยวันนะ
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ฝั่งแม่ของชมพู่เองณตาเองณแตเอง
ก็ไปซื้อของที่สกลนครนะแล้วก็ไปนิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูปมาทำพิธีด้วย
สำหรับของที่เตรียมไปทำบุญให้กับน้องชมพู่เนี่ยก็มีชุดเดรสสีขาวแล้วก็สีชมพู
ที่มีผู้ใจดีซื้อมาให้เพื่อทำบุญให้กับน้องแล้วก็มีรองเท้าเด็กหนึ่งคู่
ที่แม่ของน้องชมพู่ซื้อมาเองแล้วบอกว่าที่เลือกรองเท้าคู่นี้เพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กขี้เล่น
จึงเลือกแบบลายการ์ตูนดูกวนหน่อยอะไรแบบนี้
และน้องชมพู่เองชอบใส่รองเท้าแบบที่ไม่มีหุ้มส้นด้วยเพราะใส่สบาย
ก็เลยเลือกมาให้กับน้องในคู่นี้นะครับ
น้องจากนี้นะฮะก็ยังซื้อยาทาเล็บให้กับน้องด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนชอบทาเล็บตัวเองเสมอ

ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมีบรรยากาศในการทำบุญครบหนึ่งร้อยวันมาฝากให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ